ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติสินเชื่อ
นั่นก็คือผู้บริหารของธนาคารกรุงไทย

เกี่ยวพันกับเช็คสองฉบับ ยี่สิบหก ล้านกับ สิบ ล้าน
เมื่อวานนี้นะครับผู้ต้องหา
ก็มีทั้งนายโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์ด้วย
ได้ไปที่สำนักงานคดีพิเศษ

เพราะว่าอายการสั่งสำนวนเสร็จแล้ว
แล้วก็นัดให้ผู้ต้องหามาพบ

นายพานทองแท้ชินวัฒน์บุตรชายคนโตของนายทักษิณชินวัฒน์
ก็มาพบกับอายการคดีพิเศษ
โดยที่อย่างที่เห็นบรรยากาศแล้วครับคุณผู้ชมฮะ

แก่นำกลุ่มนปชจำนวนมากเลย

เพื่อรอให้กำลังใจนายพานทองแท้ชินวัฒน์

พร้อมด้วยคนในครอบครัวนะครับ

คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรมารดานะครับ

แล้วก็นางสาวแพทองทานน้องสาว

มีความกังวลหรือไม่อย่างไร
คุณโอ๊คตอบมาไม่มากนัก
ตอบสั้นว่าครับฟังเสียงฮะ
คือในคดีนี้นะฮะเกี่ยวพันกับเช็คสองฉบับนะครับ
นั่นก็คือเช็คฉบับ๒๖ล้านบาท
ซึ่งอายการได้สั่งไม่ฟ้องนางเกซินี
จิปิพบกับนายพานทองแท้ชินวัฒน์
แต่สั่งฟ้องนางกาญจนาภาหงเหิน
เลขานุการส่วนตัวของคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนะครับ
ส่วนคดีเช็ค๑๐ล้านบาท
อายการสั่งฟ้องนายพานทองแท้
ชินวัฒน์ฐานสมคบกันฟอกเงิน

คดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง

ที่สุดอนุญาตให้ประกันตัวตีราคา หนึ่ง ล้านบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
และนัดสอบคำให้การในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มเพื่อนและคนใกล้ชิดของนายพานทองแท้
ในสังคมโซเชียลให้กำลังใจคุณโอ๊คเยอะเลย

คนที่ถูกจับตามองมากก็คือนายคชาพาตันเจริญหรือว่ามดดำ
ดดำเขาก็โพสต์ผ่านโซเชียลของเขา
บอกว่าโอ้โหปกติไม่เคยจะมาดราม่าอะไรเรื่องแบบนี้
เพราะว่าพานทองแท้คือเพื่อนของมดดำ
ก็เลยมาให้กำลังใจเพื่อนโอ๊ค
ถูกโจมตีถึงขั้นที่มดดำต้องโพสต์ข้อความเป็นครั้งที่สอง

ก็เป็นเพื่อนกันมันจะผิดตรงไหนที่จะโพสต์ให้กำลังใจกันนะครับ

เตรียมใบสมัครพักเพื่อไทยไว้เลย

ทิ้งท้ายไว้แบบนี้หมายความว่าอะไร
คาดเดายากว่าคุณมดดำให้ทิ้งใบสมัครไว้
ใครจะไปสมัครหรือคุณมดดำจะไปสมัคร
เดี๋ยววันนี้คงมีความเคลื่อนไหวคนต้องไปตามสัมภาษณ์คุณมดดำนะฮะ
วันนี้มาข่าวใส่ไข่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปรอถาม
ถ้ามาข่าวใส่ไข่ก็เป็นข่าวเลยนะฮะ
นางสาวพินทองทาโพสต์ว่าให้กำลังใจพี่ชาย
พร้อมกับกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้คำปรึกษาคดีนะครับ
รับว่าครอบครัวผ่านอะไรมาเยอะมาก
ที่ผ่านมามองว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่จนมาถึงรุ่นเรา
และสรุปร่วมกันว่าถ้าสู้ตามเนื้อกฎหมายยังไงเราก็ชนะ
แต่ถ้าเรื่องทงการเมืองหรือความแค้นส่วนตัวของใคร
อันนี้อยู่เหนือการควบคุมนะครับ
ส่วนนายพานทองแท้โพสต์ไอจีหลังได้รับการประกันตัวว่า
พร้อมที่จะสู้ทุกศึกและขอโทษแล้ว
ที่ไม่ได้ทักทายทุกคนนะครับ